ดูอะไรโหดไม่ไหวแล้วดิฉันว่าพักเถอะ
จะพาไปหาอะไรอร่อยๆทาน
ไปที่นี่เลยค่ะเขาบอกว่าเจ้าของเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเองนะคะ
แล้วใส่น้ำพริกเข้าไว้ในนั้น
เป็นฟู้ดสไตลิสต์แน่เลยจัดวางได้ดูดีมาก เป็นผู้ใหญ่
นี่แหละค่ะโอ้โหไอเดียสุดเก๋จริง

เมนูเด็ดเลยแหมก็เป็นของผู้ใหญ่บ้าน

อำเภอขลุงที่จันทบุรี เป็นแค่ร้านอาหารเล็กๆ ตกแต่งร่มรื่นค่ะ ไม่ได้ก็เป็น
ธรรมชาติไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ยังสามารถซื้อเป็นของฝากให้
ด้วยนะคะอ่าเมนูข้าวผัดกะปิใช้กะปิจากชุมชนผัดคลุกเคล้ากับข้าวสวยเข้ากัน
ดีเขาบอกว่าเขาทำเป็นแบบไม่ใช้น้ำมันด้วยแล้วอย่างที่บอกว่าตกแต่งจานวาง
สวยงามมีครกหินใส่น้ำพริกกะปิไปวางไว้ให้มันดูน่ารับประทาน ทีนี้ทางด้านผู้
ใหญ่บ้านท่านนี้คุณเสรีบอกว่าเน้นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ต้องสดสะอาด น้ำมันใช้ของ
ใหม่ทุกครั้งอันนี้สำคัญ แล้วใช้แค่น้ำมันปาล์มแล้วก็น้ำมันมะพร้าวไม่มี
การใส่ผงปรุงรสต่างๆนานาเน้นความสดสะอาดแล้วก็ใช้สมุนไพรพื้นบ้านปรุงเอาค่ะ
เมนูเด็ดของเขาเหรอโอ้ มากมายข้าวคลุกกะปิข้าวน้ำพริกปลาทูแล้วยังมีข้าวกะปิปลากระบอก ครับ
ทอดด้วยนะคะ ที่ห้ามพลาดเลยนะ ก็คือผัดไทยของร้านอะสรุปเป็นปลากระบอกทอดเนอะ ปลากระบอก
กาแฟเขาก็มีมาเป็นกาแฟสดสูตรมะปี๊ด
ให้รสชาติตัดกับกาแฟโอ้โหเขาบอกว่า
โอ้โหมันมันจะแบบอยากชิมมาดูดิ

ไม่รู้เขาบอกว่ามันน่าจะสดชื่นอะ

เหมือนกาแฟส้มอะไรพวกนี้นะ เออนี่

ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านก็เก๋มากเลย
เออผู้ใหญ่ไอเดียเจ๋งนะ

ปักหมุดไปกันได้เลยที่สจแบรนด์ค่ะ
เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงจ้ะ